อีกเรื่องหนึ่งค่ะทางตำรวจภูธรศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
เตรียมเรียกหนุ่มที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล่อลวงสาววัยสิบห้าปี
ก็ประมาณเด็กมัธยมเท่านั้นเองล่อลวงทางเฟซบุ๊ก
จากนั้นพาไปกระทำชำราวหลังจากที่เธอสอบปลายภาคเสร็จนะคะ
ก็เตรียมจะนำมาสอบปากคำภายในสัปดาห์นี้
โดยกรณีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงเอนามสมมุติเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
พาเด็กหญิงเอวัยสิบห้าปีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา

แจ้งความกับตำรวจสภศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าเด็กหญิงเอถูกวัยรุ่นชายที่รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ล่อลวงไปหลังจากสอบปลายภาคเสร็จเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดวันนี้จากการสอบปากคำผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหาย

ตำรวจก็ยังไม่สามารถจะให้รายละเอียดได้มากนัก
เพราะว่าเกรงจะเสียรูปคดีรวมทั้งเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ
ระหว่างสพศรีดาที่เกิดเหตุล่อลวงพรากผู้เยาว์
รวมทั้งสพนวลแดงพื้นที่เกิดเหตุกักขังนวงเหนียว
และกระทำอนาจารย์ขืนใจผู้เสียหาย
เพราะฉะนั้นยังต้องรอผลการตรวจจากโรงพยาบาลศรีดา
นำมาประกอบสำนวนด้วยนะคะ
เบื้องต้นค่ะจะประสานกับผู้ถูกกล่าวหา
ให้เข้ามาสอบปากคำในสัปดาห์นี้
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
และจากการสอบถามญาติคนหนึ่งของผู้เสียหายเปิดเผยว่า
ก็ได้สอบถามที่หมู่บ้านที่ผู้ก่อเหตุพักอยู่
พอให้ดูรูปวัยรุ่นคนที่ล่อลวงเด็กไป
กลับไม่มีใครรู้จักวัยรุ่นชายคนนี้
ทั้งทั้งที่บ้านก็อยู่ตรงข้ามกันนะคะ
แต่เมื่อสอบถามวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา

จนสามารถช่วยเหลือออกมาได้
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ทราบว่ามีการรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่า

คงต้องให้ตำรวจช่วยสอบสวนอย่างละเอียดกันต่อไปค่ะ